ช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ

ส่ง ห้าสิบ รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยเบื้องต้น
ระหว่างวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม

ก่อนตัดเหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน

และขวัญชัยสุขล้อมนั้นปล่อยยืมตัวครับ
ด้านธนบูลเกษารัฐที่ลุ้นติดทีมชาติอีกครั้งครับ

และทำผลงานได้ดีจนถูกเรียกอยู่ใน ห้าสิบ คนเบื้องต้น

เช่นเดียวกับสี่แข้งที่เล่นอยู่ในต่างแดนนะครับ
อย่างชนะทิพย์สงกระสินธีรสินแดงดา
ธีรทรบุญมาทันและกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ไม่มีชื่อถูกเรียกมาเช่นกัน